คุณผู้ชมคะเรื่องของพระสงฆ์ที่ประพฤติตนไม่เหมาะสมผิดหลักพระธรรมวินัยเนี่ย
มีให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะถึงแม้ว่าจะเป็นส่วนน้อยแต่ก็ทำให้เสื่อมเสียค่ะ
คนเห็นแล้วไม่สบายใจเหตุการณ์นี้นะคะพระอยู่ในรถนะคะแต่เต้นใหญ่เลย
ก็คือแต่งกายเป็นพระเลยอะค่ะเต้นแล้วก็ร้องเพลงอยู่ในรถจริงเดี๋ยวลองไปดูค่ะ
โอ้ สนุกเกินไปไหมคะ

หรือเอ๊ะก็ไม่มีใครเห็นนี่ก็อยู่กันในรถไม่เป็นไรมั้ง
ก็เนี่ยฮะไม่รู้ใครขับคนข้างหลังเขาก็ถ่ายคลิปอะ
บางคนเห็นคลิปบอกว่าโอ้โหหลวงพี่นี่เกลือเป็นนอนหรือเปล่า
ก็คนถ่ายคลิปก็อยู่ในรถนี่แหละคุณเขียนมาสอน
แล้วคนถ่ายก็มีเสียงหัวเราะถ่ายไปหัวเราะไปแต่เอามาโพสต์ทำไมอะ
ก็เพื่อนกันนี่แหละญาติพี่น้องกันไม่รู้เป็นอะไร
ใครก็นั่งรถคันเดียวกันมาเนี่ยหรือว่าจะเด็กวัดหรืออะไรก็ไม่รู้
นี่ผิดขนาดไหนคุณภาคภูมิพระเต้นแรปอย่างนี้
โลกาวัชชะฮะโลกติเตียนเป็นการกระทำที่ไม่สมควรนะฮะ
ไม่ถึงขั้นอาบัติประราชิกอะไรหรอกแต่โอ้โห
แล้วดูท่า ไม่สมควรอย่างยิ่งอะ
ค่ะก็คนที่เห็นคลิปนี้ก็บอกว่าถ้าท่านอยากจะสนุก
อยากร้องอยากเต้นก็ศึกซะจะไปร้องไปเต้นที่ไหนก็ได้ไม่มีใครว่า
ถูกต้อง คือคือจะบวช นี่ต้องทำใจให้พร้อมนะฮะ อืม นี่ ใช่
บางคนถึงวัยพร้อมบวชบวชให้คุณพ่อคุณแม่หน่อย
แต่ถ้าไม่พร้อมจริงผมว่าบอกพ่อกับแม่ไปเถอะว่าเออผมยังไม่พร้อมเลย
ต้องพร้อมจริงแล้วก็ต้องประพฤติตัวให้เหมาะสมจริง
ว่าหนูเนี่ยขาดเพลงไม่ได้ ใช่แม่อย่าแม่อย่าเพิ่งให้หนูบวชเลย หนู
ไม่งั้นหนูบวชหนูก็เป็นอย่างนี้นี่แหละหนูไปไหนหนูก็ต้องเปิดเพลง
แล้วหนูก็เนี่ยก็โย่ไปเรื่อยอย่างเงี้ยใช่ไหม
ดูไม่น่าจะเป็นหนูแล้วน่าจะอายุเยอะหน่อยแล้วล่ะ
แทนแทนหลวงพี่เขา